ท่านผู้ชมครับตามกันต่ออีกสักนิดก็แล้วกันนะครับเรื่องของครูส้มนะฮะครูส้มที่ชื่อจริงคือร้อยตรีหญิงชะนกประพัดรัตนประเสริฐอายุ๔๔ปีแล้วก็เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วยนะฮะครูส้มเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างครูอัตราจ้างก็คือครูที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวอ่ะนะ
กรทางการศึกษาตำแหน่งธุรการเป็นครูธุรการนะฮะของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร โรงเรียนแห่งเนี้ย ครูส้มบอกว่า ทำให้ครูส้มได้เจอกับผู้อำนวยการของโรงเรียน ทั้งคู่ต่างก็มีครอบครัวมีลูกกันอยู่แล้ว แต่ก็แยกกับครค่ะ อืม อบครัวกันหมดแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้หย่า ก็เลยตัดสินใจมาคบหาดูใจอยู่ด้วยกันแต่ระหว่างการคบกันอยู่ที่โรงเรียน ค่ะ

นินทาไม่ต่อว่าก็ทำให้ ค่ะครูส้มบอกว่าจริงๆแล้วผมยาวถึงหลังเลยนะคะจนตัดสั้นแบบนี้อะค่ะอืม อ่า ครับ นี่คือวันที่ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร ใช่ค่ะครูส้มบอกว่าก็แอบคบหากับผู้อำนวยการโรงเรียนที่อยู่คนละโรงเรียนกันนะคะกับที่ครูส้ม ทำงานอยู่นะคะเนี่ยครู ส้มตอนผมยาว นี่ต่างกันเลยแล้วครูส้มบอกว่า นอกจากตัดผมสั้นจนเหมือนทอมแล้วยังเอาผ้ามารัดหน้าอกให้เหมือน อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ

ไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปตามอะไรกับทางผอ.เขาอีกนะ จำใจต้องเซ็นไปเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ครูส้มจะครบกำหนดในการต่ออายุครูอัตราจ้าง ซึ่งผอ.อืม โรงเรียนจะต้องเป็นคนเซ็นให้ ปรากฏว่า พอเซ็นชื่อต่อหน้าผู้ใหญ่ไปผอ.ค่ะ โรงเรียน กลับยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ นะเผลอๆจะไม่ต่อสัญญาให้เธอด้วยซ้ำ อืม
ก็เลยโอ้โหจะทำยังไงล่ะทีนี้ก็เลยไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดชุมพรนะครับเรื่องนี้เนี่ย ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเองก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ ทางผอ.โรงเรียน คนนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามที่จะขอพูดคุยด้วยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูล แต่ก็มีข่าวว่าก็ ยืนยันความสัมพันธ์ว่าเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องนะ อืม
พิงก็ไม่ขอพูดอะไรทั้งสิ้นบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ครูส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูส้มยืนยันว่า คือไอ้ที่
ไม่มีนะครับ ที่ต้องเรียกไปเคลียร์กันต่อหน้า
ผู้ใหญ่ที่เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชุมพรเขตสอง
ก็เพราะว่ามันมีปัญหากรณีอื่นแล้วก็ต้องทำสัญญาอะไรกัน
แต่ที่สุดแล้วพอเซ็นหนังสือในสัญญาไปว่าจะไม่ไปตาม เกี่ยวข้อง
ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับพอโรงเรียนเนี่ย
กลายเป็นว่าตัวเองก็จะไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นครูอัตราจ้างต่อ
ส้มต้องยอมเซ็นไปนะครับบอกว่าจะเลิกยุ่ง
เพื่อที่จะได้ทำงานต่อในฐานะครูอัตราจ้าง
จริงเขาไม่พูดถึงเรื่องจะยิงกันจะดวนกันอยู่แล้ว
อาจจะเป็นฝ่ายไหนหรือใครเป็นคนพูด
คนที่กลัวหรือเปล่าที่พูดออกมาเอง
คิดเอาเองอุทานเอาเองว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า
ยืนยันว่าเรื่องของการดวนปืนเราไม่ได้พูดออกจากปาก
ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำไม่เคยพูดเลยแล้วจะไปดวนกับใครอะคะ
ใครที่จะมาดวนกับพี่เหรอ ยังไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำเรื่องนี้
ถ้าจะดวลปืนกันต้องเดินขึ้นศูนย์ดำรง
ส้มบอกนะครับว่าหลังจากเซ็นสัญญาข้อตกลงว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไร
ไม่ไปตามอะไรผอแล้วเนี่ยนะ ปรากฏว่าก็ไลน์ไปลาผู้มนวยการคนดังกล่าวนะ
มีข้อความว่าไม่นานส้มคงกลับไปเป็นผู้หญิงได้เหมือนเดิมนะคะ
เพราะไม่ต้องสร้างภาพให้พี่แล้วนี่นะครูส้มบอกว่ามีหลักฐานแชทไลน์
ซึ่งพอคนนี้ก็ยังส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับมาเหมือนกับยินดีที่ครูส้มยอมเลิกแต่โดยดี
ซึ่งตรงนี้ครูส้มก็โชว์ไลน์ที่ได้คุยกันไว้ให้กับผู้สื่อข่าวของเราดูด้วยเนี่ยนะฮะ
แต่ไม่ขอพาดพิงถึงพอท่านนั้นก็แล้วกันนะครับไว้รอท่านชี้แจงก่อน
ส้มบอกว่าตอนแรกก็น่าจะจบโดยดีนะแต่พอถึงวันที่ต้องต่อสัญญาจ้างราชการการเป็นครูอัตราจ้างของเธอ
พอกลับไม่เซ็นให้ตามที่สัญญากันไว้แล้วยังไปพูดกับคนรักใหม่และคนอื่น
ให้เข้าใจผิดว่าครูส้มยังตามตื้อ ครูส้มก็เลยต้องไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
ว่าผอมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำผิดวินัยนะครับ และจนวันนี้ผอก็ยังยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์กับครูส้ม
แต่ครูส้มยืนยันว่ามีความสัมพันธ์กันจริง ที่ผอบอกว่าที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่การช่วยเหลือแบบหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยไม่จริง
เขา เหมือนกับทวงบุญคุณ
อาจจะเป็นคนใช้คนถือเงิน เขาหามาก็ใช้กันไปเราหามาก็ใช้กันไป
ก็ช่วยเหลือกันตามภาษาคนรักทั่วไป
โดยพี่เองอยู่กับเขาเนี่ยไม่เคยทวงบุญคุณอะไรเขาเลยเหมือนกัน
ออกมาทวงบุญคุณแบบนี้เรารู้สึกเหมือนเขาไม่ใช่ลูกผู้ชาย

แต่ว่าเราตัดสินใจแล้วเราก็ต้องสู้
เพราะว่าเขาเองก็ต้องเขาหมดรักเราแล้ว
แล้วเขาก็ต้องสู้เพื่อคนที่รักคนที่เขารักใหม่ของเขา
แล้วสู้เพื่อตัวเขาเพื่อความอยู่รอดมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะสู้
ดังนั้นเนี่ยเมื่อออกมาสู้ทุกอย่างก็จะเปิดเผย พี่พร้อมพี่รออยู่
ส้มก็บอกด้วยนะคะว่าจากนี้ต้องรอดูว่าอีกฝ่ายจะออกมายอมรับแต่โดยดีหรือเปล่า
เพราะถ้าออกมายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องก็อาจจะจบเร็ว
แล้วก็ยินดีชี้แจงกับสื่อที่ให้เกียรติ
ส่วนสื่อบางรายการที่เคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ให้เกียรติครู
ครูบอกว่าเสียความรู้สึกมาก
พี่ด้วยเวลาอันบีบตอนนั้น พี่อยากจะถามหาจัญญบันของนักข่าวของพิธีกรผู้ชายคนนี้มาก
คุณบอกว่าจะช่วยเหลือเราจะจะตีแผ่ความจริงให้สังคมรู้
แต่เหมือนกับคุณเอาเราไปเป็นเหยื่อ เรียกเรียกเรตติ้งของเขา

ที่คุณถามมาต่อไปแล้วจุกคำตอบที่คุณอยากจะให้อยากจะได้
เราเพื่อสนองความต้องการข่าวของคุณ แย่มากพี่เสียใจมากๆ
เนี่ยค่ะครูส้มกับผู้มนุยการโรงเรียน
กับผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของผู้มนุยการโรงเรียนทั้งสามคน

แต่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ใช่ค่ะ ฝั่งครูสาวที่บอกว่าเป็นคนรักใหม่ของผู้มนุยการเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
ก็คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ไงที่เขาพูดแล้วน้องฟังแล้วมันเกี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ผิดไหม นั่นก็ไม่ใช่
เมียของผู้ชายใช่ปะ เออ แล้วพี่ผิดตรงไหนหรือเปล่าถ้าเป็นพี่อะแล้วถ้าน้องเป็นพี่อะน้องว่าพี่ผิดปะถ้าเป็นพี่อะแล้วตัว ค่ะ
ของพี่แล้วพี่เป็นใครพี่ยังไงพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย พี่อ่านแล้วก็
เขาบอกว่าเออไปนั่นไปนี่กับน้องแล้วน้องยังนั่งเอ๋ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอะมันใช่ปะ คือคุณครูอีกท่านหนึ่งที่ถูกพาดพิงถึงนะ
ที่ครูส้มบอกว่าเป็นแฟนใหม่ของพอโรงเรียนที่เป็นเป็นแฟนกับครูส้มที่คบหากันอยู่เนี่ย
เขาก็บอกประมาณว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
ทีมข่าวของเราก็คุยกับครูส้มเหมือนกันนะคะว่า
ผู้หญิงคนที่ครูส้มบอกว่าเป็นแฟนใหม่ของผอ.

แล้วเขาก็ยังบอกว่าสมมุตินะ
สมมุติว่าถ้าจะเป็นใครสักคนหรือเป็นเขาเนี่ย
ถ้าไปคบหาหรือไป ดูใจอะไรกับผอคนนี้

เพราะครูส้มก็ไม่ใช่ภรรยาของพอคนนี้

ณวันนี้ครูส้มออกมายอมรับกับสังคมแล้ว
ทั้งที่ครูส้มเป็นแค่ลูกจ้างชั่วคราว
แต่ครูสาวคนนี้ที่เป็นข้าราชการเต็มตัวเนี่ยนะ

แล้วคุณครูที่ถือระเบียบข้าราชการเต็มตัว

พี่ยังกล้าออกมายืนตรงนี้

แล้วคุณครูมีความพร้อมที่จะออกมายืนเป็นตัวอย่างให้ทุกคนไหมคะ?
หรือควรจะทำอะไรที่ถูกต้อง
จุดประสงค์หลักที่ครูส้มไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
ในฐานะที่มีภรรยาอยู่แล้ว

หมายถึงภรรยาที่มีลูกด้วยกัน

รวมไปถึงประเด็นที่ครูส้มเหมือนกับถูกกลั่นแกล้งถูกบีบให้ออกไปจากโรงเรียนที่ครูส้มสอนอยู่ด้วย
คือผิดวินัยเรื่องมีภรรยาแล้วก็มาคบหญิงอื่นซึ่งก็คือครูส้มนี่แหละ
แต่ครูส้มบอกว่าพอถึงวันนี้มาถูกกันแกล้งกรณีเรื่องของการเซ็นว่าจะไม่เกี่ยวข้องกันแล้วแต่กับ
ไม่ได้รับการต่อสัญญาเรื่องการทำงานต่อค่ะก็เลยต้องออกมาร้อง
แล้วสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงครูส้มแบบบอกแบบนี้นะคะที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
แต่มันก็ต้องยอมรับอีกมุมหนึ่งว่ามันก็มีคำถามกลับมายังครูส้มอยู่เหมือนกันว่า
แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คบกับผอไม่ใช่หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ครูส้มก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องที่ออกมาร้องเรียนทั้งหมดไม่ได้ต้องการให้ผอคนนี้กลับมารักกันเหมือนเดิม
คบกันเหมือนเดิมอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับแต่เพื่อขอความเป็นธรรมเรียกศักดิ์ศรีคืนให้กับผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ